มาถึงช่วงที่คุณผู้ชมรอคอยนะ
ต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

โอ้โหวันนี้มาเยอะมาก

ตามความเชื่อของตัวเองนี่เลขลุ้นรวยครบทุกแห่ง
ต้องปังสักที่แน่นอนครับมันมีหลายเลข

ต้องไปสักที่แหละไม่ตรงไหนก็ตรงนึงแหละครับคุณผู้ชม

ฮะไม่บอกเดี๋ยวเคลื่อนบอก นี่ขนาดนี่ขนาดไม่บอกนะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวผมลงในเฟซบุ๊คให้ใครอยากรู้ใครอยากรู้ต้องตามต้องตาม
เดี๋ยวคุณต้องช่วยผมเล่าเพราะวันนี้มันมาเยอะมากเยอะกว่าทุกวันที่ผ่าน
ปังสักที่ถูกต้องนะฮะเอาไปเริ่มดูกันก่อนที่จังหวัดนครปฐมที่แรกเลย
ต้องบอกว่าบรรดาเซียนตัวเลขเขาไปกันชาวบ้านก็ไปกันนักเสียงโชคก็ไปกัน
ทุกครั้งที่จะออกรางวัลนะฮะจังหวัดที่วัดนี้นะครับ

ค่ำของเมื่อวานทุกคนจะไปเข้าแถวขอพรจากพระเงินพระทอง
แล้วก็แลกธนบัตรเสี่ยงทายกันที่วางเอาไว้ที่บริเวณหน้าตักขององค์หลวงพ่อ
นำเลขสามตัวของธนบัตรเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
มีคนหนึ่งเขาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่เขาคือนางมาลัยพรบอกว่า
เลขในอ่างน้ำมนตาทองนิ้วลายงวดนี้
คนสนใจเยอะมากเลย
เออแต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้จะมีภาพหรือเปล่านะ
จะขึ้นเป็นอ่างน้ำมนต์แล้วให้คุณผู้ชมไปส่องเอาเอง
มันมีหลายเลขเหมือนกันทั้งสองตัวและสามตัวนะครับ
หลายคนไปซื้อเกลี้ยงแผงเลยตอนนี้เลขในอ่างน้ำมนต์อันนี้ครับ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยแม่ค้าเขาบอกว่า
นอกจากเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองนิ้วลายนะ
เขาบอกว่าเลขที่คนมาถามหาเยอะเนี่ยคือเลขอะไรรู้ไหม
จำนวนของนักศึกษาฝึกงานที่ประสบเหตุรถกระบะคว่ำจนเสียชีวิต
ศพคนก็เลยไปถามหาเลขนั้น๑๓เนี่ยเกลี้ยงแผงเหมือนกัน

มาโค้งสุดท้ายเหมือนกันนะฮะ
เขาก็เลยไปหาเลขนี้กันเยอะมากเลยนะฮะ
ก็เนี่ยครับโยงไปถึงเรื่องของลาลาเบลด้วยเหมือนกันนะ
วันที่เสียชีวิตเวลาที่เสียชีวิต
ทะเบียนรถของลาลาเบลเองก็ดีบ้านเลขที่เองก็ดี

อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดจะเชื่อ
แล้วก็จะมองเอาว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้ออะไร
ค่ะ ของคุณเนี่ยพาไปที่นครปฐมใช่ไหม ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมของเด็ดภูทรไปที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ไปทำความรู้จักกับหลวงพ่อกุม นะฮะ อืม ครับ
พลอยแก้วหลวงพ่อกุมารพลอยแก้วเนี่ยเขาบอกว่าแม่นนักแหล่ ให้ตัวเลขเนี่ยถูกลอตเตอรี่ติดติดกันมาแล้วเก้างวดนะจ๊ะชาวบ้านก็แห่กันไปเยอะเลยนะคะไปส่องแบบนี้คุณดูนะ
เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันคือลูกกรอกนะคะลูกกรอกเนี่ยเก็บถูกเก็บรักษาไว้ในตู้กระจกแบบนี้บนศาลาวัดคือก่อนหน้านี้เล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมทีมกู้ภัยเนี่ยเข้าไป
ขุดพบลูกกรอกในพื้นที่ป่า
ข้างวัดแห่งเนี้ยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันคือมีการทำพิธีล้างป่าช้า
จากนั้นพอขุดพบลูกกรอกแล้วก็ทำพิธีบวชพระให้กับลูกกรอก
แล้วก็มีการตั้งชื่อว่าหลวงพ่อกุมารพลอยแก้ว อืม
หลังจากนั้นก็เก็บกันมาบูชาในสาราวัดแบบนี้ค่ะ
เราไปถามหนึ่งคนนะเป็นชาวบ้านในพื้นที่
เล่าบอกว่า ถูกรางวัลมาแล้วสามงวดติดนะคะ
ไปส่องหาตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนลูกกรอกเนี่ยคือก่อนหน้านี้เห็นเลขสองตัว
ก็คือแปดห้างวดนู่นกับงวดที่ถูกเก้าห้า
เขาบอกว่าเขาถูกมาแล้วสามงวดติดนะคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเขาบอกงวดนี้เอาอีกอืม
แต่ก็ไม่ได้บอกเรานะว่างวดนี้ไปส่องมาส่องบนตัวลูกกรอกเนี่ย
แล้วได้เลขอะไรเนี่ยค่ะ กลัวเคลื่อนกลัวเคลื่อน
แต่เขาเห็นคล้ายไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ย
แต่นี่งวดที่แล้วอันนี้คุณคล้ายกับงวดที่แล้ว
คุณเขาบอกว่าอะไรนะบอกติดต่อกันมาเก้างวด ใช่
แล้วถูกมาแล้วสามงวดติดใช่เออนั่นแหละอืมไปต่อเลยฮะ
ไปขึ้นเหนือกันเจ้าชาวบ้านกับนักเสี่ยงโชคค่ะ
ไปขอโชคลาภที่ต้นตะเคียนทองยักษ์อายุกว่าสามร้อยปี
ที่เพิ่งถูกนำขึ้นมาจากลำน้ำงิมในตำบลออยอำเภอปงจังหวัดพยาวค่ะ
สัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาก็ช่วยกันนำขึ้นมานะ
เคียนต้นนี้ยาวสิบสี่เมตรเก้าสิบเซนติเมตร
เส้นรอบวงสามร้อยเก้าเซนติเมตรนายอนุรักษ์โปร่งสุยานายกอบตออยบอกว่า
ก่อนหน้านี้เขาฝันผู้หญิงสาวผมยาวห่มสบายโบราณสวยงาม
ซึ่งเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่แหละครับ
บอกเขาว่าเป็นเจ้าแม่ปูเงินปูทอง
เฝ้ารักษาตะเคียนทองต้นนี้หลังจากนั้นก็เลยมีการขุดตะเคียนทองขึ้นมาจากลำน้ำ
แล้วก็นำไปถวายวัดบ้านห้วยหลวง ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ
นายรอดมั่งคั่งชาวบ้านนักเสียงโชคบอกว่าโอ้โหได้ยินแบบนี้มาเลยจ้ะ
อืม ส่องเลยจ้ะเห็นตัวเลขด้วยคุณ
เขาบอกว่าเลขที่เขาเห็นเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวกันกับทะเบียนรถแบ็คโฮ

เป็นเลขทั้งหมดสามตัวด้วยกันตืดตืดตืดเอออืม
เดี๋ยวจะบอกนะฮะแต่ว่าระหว่างที่คุณผู้ชมรออยู่นะ
เข้ามาในเฟซบุ๊คหรือว่าที่ไลน์หน้าจอหน่อย

รางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมจะตะโกนว่าอะไร
ซ้อมไว้ก่อนส่วนเลขเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะครับ
ไปต่อที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชาวบ้านเขาทยอยไปขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง

เมื่อวานเนี่ยทางด้านของนายสมพรปาลีอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นผู้ดูแลต้นตะเคียนทองอันนี้
เขานำน้ำจากบ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ใกล้กัน
ใส่ในขันนะฮะแล้วก็ทำพิธีขอโชคลาภ
ตั้งจิตอธิษฐานหยดน้ำตาเทียนลงไป
หลังจากนั้นทุกคนก็ไปเพ่งไปส่องดู
มันก็คล้ายเลขนั้นเลขนี้
สี่บ้างสามบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ละกัน

มันยังไม่ปรากฏชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าเราทราบแล้วว่าเลขอะไรบ้าง
นะฮะแล้วก็มีคนไปส่องที่บริเวณคนต้นตะเคียนทองปรากฏเป็นเลข
อีกสองตัว นี่มีคนไปส่องเขาเห็นเลขอีกสองตัว อืม
เราก็ยังเออก็เห็นเหมือนกันเลขอะไรนะฮะ
อ้าวเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเดี๋ยวเราจะบอกให้แล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาก่อนแล้วกันนะฮะ ต่อที่อ่างทองเลยครับ
ที่อ่างทองวิเศษชายชาญพาไปที่สวนป่าบ้านเสาห้าคุณผู้ชม
จะบอกว่าเนี่ยค่ะชาวบ้านทยอยไปกันเยอะนะคะ
ไปไหว้แม่แก้วเรือนทองซึ่งเป็นต้นตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์แบบนี้คุณ
คือต้นตะเคียนที่นี่ไม่ใช่สีขาวนะไม่ได้มีการเอาแป้งมาทาถู
แต่กลายเป็นสีทองแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าให้เลขแม่นนักแหล่
เขาว่ากันแบบนี้นะคะแล้วมาดูกันหน่อยว่าขนาดต้นตะเคียนเนี่ย
ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะคะต้นตะเคียนต้นนี้มีความยาว
สิบสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรเส้นรอบวงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ชาวบ้านเชื่อว่ามีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีหลังจากนั้นก็ไปไหว้กัน
ขอโชคขอลาบแล้วไปส่องขันนมลแบบนี้คุณดูสิ นี่มีมีไหม
มีไหมนี่นี่นี่นี่ให้ดูเลยเนี่ยอะไร
ชัดชัดเลย ชัดเลยน้ำตาเทียน ค่ะ เออ น้ำตาเทียน อืมอะ
ไปที่วัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขกที่สุพรรณบุรีเอ้าเป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่มาไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ครับชาวบ้านเอ่ยนักเสี่ยงโชคเอ่ยมากันทั่วสารทิศเลยไปไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขาดไม่ได้จริงค่ะต้องเดินไปกระซิบขอพรข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็พากันไปดูหยดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์
ซึ่งอยู่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนั่นแหละ
งวดนี้ชาวบ้านเห็นเลขตรงกันเกือบทุกคนเลยนะคะ
มันละไม้คล้ายกับเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง
ประมาณสักสี่ตัวเลขค่ะ สี่ตัวสี่ตัว
ใช่เขาบอกว่าแหม่ของแบบนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียดวงใครดวงมันจ้า

ก็แล้วแต่ว่าใครจะเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ เออนะฮะคุณผู้ชมใจเย็นนะพิมพ์มาก่อนนะถ้าถูกรางวัลวันนี้จะตะโกนว่าอะไรนะ
ผมอ่านอยู่มีคนหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ต้องลาออก ถ้าถูกจะลาออกจากงานเลย ไม่รู้ ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ถูกเท่าไหร่ต้องบอก ด้วย ถ้า
จะพอนะ รางวัลที่หนึ่งไงนะฮะไปต่อที่เกาะคำชโนธไม่ไป
ไม่ได้เหมือนกันครับอำเภอบ้านดุงอุดรธานีคึกคักทีเดียวนะฮะ
แห่ขอพรขอโชคลาภจากพ่อปู่
ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา

คนก็พากันไปส่องก็เห็นเลขมา
เหมือนกันอยู่เลขหนึ่งกลับไปกลับมา

ก็เห็นตรงกันอีกนะฮะอีกสองตัวเหมือนกันนะฮะ
อันนี้คนต้นมะเดือเนี่ยก็ไปขูดกันไปนะฮะแต่แต่แต่
สิ่งที่ชาวบ้านเขาจับตาดูที่สุดคือเรื่องของยอดเงินบริจาคที่ปากนาคประจำวันเมื่อวานนี้ อืม
อยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย กับ สิบ บาท ส่วนเงินบริจาคหลัก หก ตู้ประจำ ยี่สิบเก้า กันยายนอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
เนี่ยเขาเอาเลขท้ายของยอดนี้ไปเสี่ยงโชคกันยี่สิบเอ็ดบาท
เออนักเสียงโชคก็เอ๊ะมันตรงกันกับหนึ่งสองสอง
หนึ่งคือจำนวนของอะไรอะทะเบียนรถที่เอาบวกกันแล้ว
ของประสบเหตุที่สมุทรประการนะฮะ
เออมันก็ตรงกันเออชาวบ้านก็เลยแบบว่าผูกโยงกันไป
แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคกันกับเลขนี้อะไรเนี่ยฮะนะฮะ
ส่วนเรื่องของเลขเด็ดเลขดังประจำงวดนี้
คำชโนธเกลี้ยงแผงเหมือนกันมีหลายตัว
แล้วมันไปตรงกันกับที่เขาเห็นกันพอดี

แต่ถ้าเกิดใครเห็นที่หน้าจอแล้วก็ตามนั้นเลยละกันนะครับ
คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดยะโสธรกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมดูนะนี่ค่ะ
หายทองคำหรือจะสู้หายดินโบราณแบบนี้
โอ้โหดูเก่าแก่อะ ใช่คุณแล้วจะบอกด้วยนะว่าบ้านเลขที่ที่เขาเอามาวางไว้
เนี่ยบ้านเลขที่อะไรแต่เล่าที่มาที่ไปของหายดินโบราณนี้ก่อนค่ะ
คือหายเนี่ยมันไปถูกฝังอยู่ใต้ดินกลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านหนองคูตำบลหนองคู
บ้านเลขที่เลขคุณชอบเลยอรัชพร
เลขอะไรอะสองสามสองเหรอ
นั่นไง นี่ไงนี่ไงทะเบียนรถไง ทะเบียนรถกระบะที่ประสบเหตุ เออ ใช่ ใช่ เนี่ยเอาคุณมันโยงกันไปได้นะ ใช่
ไปไกลถึงยะโสธรเลยนะ ค่ะพอชาวบ้านเขาทราบข่าวก็แห่กันไปเลยค่ะ ถ้าใจจะโยงคุณโยงได้หมดแล้วค่ะ
แบบนี้นะคะไปขอโชคขอลาบและบางคนเนี่ยก็ไปส่องหาเลขบนหายนะคะหายโบราณเนี่ยเนี่ยพนมมือกราบไหว้
ขอสักหน่อยเถิดนะลูกช้างขอสักหน่อยเถิดแล้วได้ด้วยคุณ สามตัว เขาได้มาสามตัว
ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่าแต่เอาล่ะมันน่าโดนนะ มันตรงคุณมันตรงกับที่อื่นที่เราอ่านไปก่อนหน้านี้
เอาล่ะคุณจัดให้หน่อยนะ คุณผู้ชมเราไปสอบถามคุณชัยยศชัยมีอายุ เดี๋ยวจัดให้
หกปีเล่าบอกว่าพี่ชายเป็นคนไปพบหายดินโบราณนี้
ฝังอยู่ใต้ดินกลางทุ่งนานลึกสักประมาณห้าสิบเมตร
จากนั้นพี่ชายรีบโทรศัพท์เลยนะบอกว่ามาช่วยหน่อยมาช่วยขุดหน่อย
แล้วก็ขุดได้เสร็จปุ๊บเอากลับไปไว้ที่บ้าน
เพื่อไปทำพิธีขอขมาตามความเชื่อ
ซึ่งบริเวณที่ไปพบหายดินเป็นชุมชนเก่าแก่ของบรรพบุรุษ
ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าชุมชนโนนสัง
เชื่อว่าหายดินนี้น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าสามร้อยปี

มีไหมล่ะ นี่ไงนี่ไง อุ้ยเห็นเป็นเลข
เห็นนะ เออ เห็นป่ะปรากฏขึ้นสามตัว ข้าง

ไม่เห็นน่ะ
ปิดท้ายกันที่กรสินอีกที่หนึ่งครับ
ชาวบ้านไปมุงดูต้นกล้วยแปลกครับ
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกหมู่สอง
บ้านเวอร์ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาด
เมื่อวานนี้ต้นกล้วยแปลกลำต้นมันเน่าไปแล้วคุณดูดิ
โอ้โหตายแล้ว แต่มันออกปลีได้ยังไง
นั่นน่ะสิ น้ำต้นมันเน่าเพราะอะไร
มันถูกน้ำท่วมไงจำได้ใช่ไหมน้ำท่วมอีสานที่ผ่านมาเนี่ย
แต่กลับมีหัวปลีงอกออกมาที่โคนต้น
โอ้โหชาวบ้านก็เฮ้ยมันคือความศักดิ์สิทธิ์มันคือความแปลก

นายประวีวัยแสนเจ้าของบ้านอายุห้าสิบแปดครับ
เจ้าของบ้านอายุห้าสิบแปดปลูกต้นกล้วยมานานแล้ว
แล้วเคยเห็นต้นกล้วยออกปลีมาข้างลำต้นต้นนี้แล้ว
แต่ไม่เคยเห็นต้นกล้วยที่เน่าตายแล้วมันออกมาแบบนี้เลย
ส่วนตัวก็มองว่าเป็นเรื่องดีแล้วเชื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางมาให้โชคแน่นอน
พร้อมกับบอกอีกว่าชาวบ้านไปส่องแล้วเห็นเลขกันด้วยครับคุณผู้ชม
ให้ทั้งสองตัวสามตัวแล้วเขาก็ไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคกัน
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกทั้งอายุของเจ้าของบ้านอายุห้าสิบแปดปี
แล้วก็เลขที่เขาเห็นจากต้นกล้วยต้นนี้ทั้งสองตัวและสามตัว
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะว่าเราพากันไปทุกที่เลยไปหาเลข

ค่ะ นี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความเต็มไปหมดเลยรอดแล้วเรา
นะฮะแล้วก็จะทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่บางคนก็จะตะโกนว่าหมดหนี้แล้ว
มีตังค์แล้วอะไรก็ว่ากันไปอย่างที่ขึ้นเนี่ยครบทุกแห่งต้องปังสักที่แล้วครับ